ข่าวต่อไปนี้ซึ้งใจเหลือเกิน ให้ภาพบรรยายดีกว่า

สิบโทพิชิตโคตรวงทองหรือว่าหมู่ไว้ นะฮะเป็นเจ้าของคลิป
เล่าบอกว่าเขาเนี่ยรับราชการทหารนะแต่หารายได้เสริม
ด้วยการขายของออนไลน์ดูสิขยัน ตั้งใจเก็บเงินสร้างบ้านแล้วไถ่ที่ดินครับ
คือแม่เนี่ยเอาไปจำนองไว้สิบเจ็ดไร่ ในพื้นที่อำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี

เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวแล้วส่งให้เขาเรียน
ที่ดินผืนนี้คุณแม่จำนองเอาไว้เมื่อยี่สิบสี่ปีแล้วฮะ
พอเก็บเงินได้สองแสนตามจำนวนตั้งใจจะไปถ่ายที่ดินคืนให้พ่อให้แม่
คุณไว้เนี่ยนะหมู่ไว้เนี่ยยังเล่าบรรยากาศวันนั้นให้ฟังด้วยว่า
ปิดตาแล้วพาเดินไปที่ที่ดิน
พอเปิดตามาคุณแม่ดีใจมากร้องโฮเลย
แม่บอกลำบากมามากแล้วตอนนี้นะฮะหมดทุกข์แล้ว
ส่วนคุณพ่องงยืนเกาหัวอยู่
หลังจากนี้นะฮะคุณแม่ก็เอาที่ดินผืนนี้ไปปลูกมันสำปะหลังนะครับ
จะสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวต่อไป
แม่ก็คือแม่จริงฮะ

แล้วทีนี้เจ้าของที่ดินเขาเขาอยากได้เงินครับ
ผมก็เลยมีเงินเก็บอยู่สองแสนบาทครับ
ผมก็เลยใจที่เก็บทั้งหมดที่ขายของออนไลน์ได้
ก็เอาไปถ่ายที่คืนให้แม่ครับ
ก็บอกว่าเอาโฉนดมาคืนให้ครับ
แกก็ผมก็ก้มกราบแกแล้วแกก็ร้องไห้

อื้อหือเป็นภาพแห่งความประทับใจจริงๆ